จังหวัดที่ยังคงวิกฤตก็คืออำนาจเจริญนะฮะทำให้นักร้องหนุ่มคนอีสานคือคุณเบิ้ลปทุมราช
ต้องนำข้าวของเครื่องใช้ไปให้กับผู้ประสบภัยด้วย
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจแหละครับให้กับผู้ที่ประสบภัย
เบิ้ลปฐุมราชอาสยามร่วมกับกลุ่มจิตอาสาฮักแพงแบ่งปันอำนาจเจริญนะครับ
นั่งเรือนำเข้าของอุปโภคบริโภคไปมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ที่บ้านหนองเทาตำบลจิกดู่อำเภอหัวสะพานจังหวัดอำนาจเจริญ
ซึ่งประสบปัญหาน้ำท่วมเส้นทางสัญจรถูกตัดขาดน้ำสูงกว่าสองเมตร
ชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยสามสิบครอบครัวถูกตัดขาดจากโลกภายนอกครับ
ต้องใช้เรือในการสัญจรเข้าออกหมู่บ้านนักเรียนพระพิสุขสงฆ์ชาวบ้านเดือดร้อนอย่างหนักเลย
นอกจากนี้น้ำยังเอ่อท่วมพื้นที่การเกษตรด้วย
คุณเบิ้ลบอกว่าหลังจากที่อีสานต้องประสบกับปัญหาน้ำท่วม
เขาก็เลยประสานร่วมมือกันกับเพื่อนครับ
จัดกิจกรรมมินิคอนเสิร์ตการกุศล
เพื่อนำเงินไปซื้อเครื่องอุปโภคบริโภค

ส่วนแรกมอบให้กับผู้ประสบภัยที่ร้อยเอ็ดไปแล้ว
อีกส่วนมามอบให้กับพี่น้องชาวอำนาจเจริญ

เดี๋ยวจะจัดกิจกรรมแบบนี้ต่อไปจนกว่า
น้ำท่วมเนี่ยจะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ

แม่นักร้องหนุ่มมาทั้งทีนะ

สาราประชาคมหมู่บ้านจำนวนมากเลย
ให้นักร้องหนุ่มคนนี้นะฮะ
แม่ทุกคนก็ดีใจเห็นคุณเบิ้ลมา

มีคนร้องเพลงให้ฟังขวัญใจมาก็มีกำลังใจมากขึ้น

คือด้วยความที่ปลื้มคุณเบิ้ลอยู่แล้ว
แล้วพอเอาของไปแจกลงไปช่วยไปร้องเพลงให้ฟัง

บางทีมันเป็นกำลังใจเล็กในยามที่เขาเจอวิกฤต
แล้วได้เจอศิลปินได้เจอดาราที่ชอบแบบนี้เนี่ยนะคะ